สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน

ก็ทานข้าวแปดโมงแล้วก็เริ่มแต่งหน้าไปเรื่อยๆค่ะ

แต่งเอง ฉ่ำ แต่ง
เองฟาดลากผมฟาดเองค่ะ
กักตัวเนอะอยู่คนเดียวเราต้องเราต้องช่วยตัวเองได้
สุดลุคนี้คือที่สุดยอมมาก

แบบว่าอะไรยังไงบ้างลูก

ค่ะ กลับมาก็มีมี เออ

Normal สัมภาษณ์ผ่าน Zoom ผ่าน ไลน์ วิดีโอ

ก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลา

จะเบื่อแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่มี
อะไรทำก็ หาคอนเทนต์นู้นทำคอน อ่า
เทนนี้ทำล่าสุดก็คิดที่
จะทำ YouTube ค่ะ ก็ เมื่อ คนตรง นี้เล

แอนด์ เอ ไปก็ เนาะเราอยู่ในนี้เรา อ๋อ

พยายามอยู่เข้าถึง

กากตัวทำอะไรบ้างอยู่ตรงนี้คนเดียว
อัดคลิปอยู่ แต่ก็แอบแอบดู เออ

ว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยว ต้องมาดูอีกทีนึง เผื่อเดิน รอบห้องเผื่อเดิน

อยู่รอบห้องเออ ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็เออเปลี่ยน

ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บตัดตัดไปก็คิดอยู่
คิดอยู่ เอาความรู้สึกหน่อย

กาตอนนั้นมันแบบเออ เป็นฝันของเรา ค่ะ

สักทีอะไรอย่างเงี้ยลูกอืม โหรู้สึก

ว่า โอ๊ยมันถึงสักทีหนึ่งเพราะ

กา แล้วก็มีแอบลุ้นอยู่ด้วย

เท้าเหยียบอเมริกาก็รู้สึกโล่งใจรู้สึก
ว่า เออ เราพร้อมที่จะสู้ อืม คิดแต่

ไหมคะ อืม หมายถึงช่วงประกวด
เหรอคะ ใช่ใช่ตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่าง

จะออกมาแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมจริง

ที่สำคัญเลย ด้า
ความมั่นใจไป แล้ว เออ
ก็บอกกับตัวเองแล้วตั้งแต่ก่อนไป

เราจะ enjoy กับทุก moment แล้ว
ก็มีความสุข ด้าคิด ค่ะ

กรรมอะไรเรา enjoy เรารู้สึกดี
ใจที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้น

มาจากสายตาแล้วก็ท่าทาง
ค่ะ ตอนที่แบบว่าวันที่ซ้อมเดิน
เข้าไปเห็นฮอลล์ครั้งแรกเห็น stage ครั้งแรกมันเป็นยัง

เงี้ยเออตอนนั้น อืม ขนลุกมาก

ขนลุกฟูแบบโห This
Is it คือเข้าใจไหม

กับแม่แล้วก็นั่งดู Miss Universe เรา
ก็คิดว่าแบบ เออมันมันไกล

จะไปอยู่ตรงนั้นได้ แล้ววันนั้นเดิน
เข้าไปในคอแล้วมันมันรู้สึกจุกอยู่
ในคออยู่นะคะว่า เฮ้ยฉัน

ค่ะหลัง ค่ะหลังจบรอบ prelim ขนลุกค่ะ
หนูเห็นกระแส เนาะเช็คเช็คเช็ค ค่ะ
ยังไงตอนไหนกลับมาห้องหรือค่อยเช็คหรือ
ยังไง กลับมาที่ห้องค่ะแล้ว
ก็ค่อยเช็คแต่แต่จริงๆ

เราเป็นยังไง มันคือความรู้สึกที่มา
จากข้างในอะหลังจากที่เราได้เดิน
รอบชุดว่ายน้ำรอบชุดราตรี

รู้สึกว่า เออ เมื่อกี้เราเต็มที่แล้ว

เรากลับมาถึงห้องทุกอย่างมันมัน

ชุดก็คือหลังเวทีเนาะ
ว่าจะเช็คมือถือก็คืออยู่ที่ห้องนอนแล้ว

ออกมาเนี่ย ทุกคนเห็น

เห็นว่า คือเราสุดตัวแล้วจริงๆ

มาขึ้นโพลอันดับหนึ่งกูรูอะไร
ต่างๆแบบโอ้ยแบบ ชูสุดฤทธิ์เหล็กอะเออ

บ้างไหม ไม่นะคะไม่น้ำตาไหล

ว่ามันมีมันมีอยู่วันหนึ่งก่อนวันก่อนที่
จะเข้าเข้ากอง ก็คือได้มีบาร์บี ค่ะ
คิวกับทีม Miss Universe

ภูเก็ตบินมาพอดี

มากค่ะ พอเห็นทุกคนเออ
อยู่ตรงนั้นเขาไปตรงนั้นเพื่อที่
จะ support เราเขาไปเพื่อที่จะให้

อืม ก็ ร้องไห้ตรงนั้นเลย

กับตัวเองแล้วว่าเข้ากองจะไม่ร้อง

ที่สุด เพราะฉะนั้นกระแสวันนั้นถึงแม้ ค่ะ
ว่าคนจะให้เราอยู่โพลอันดับหนึ่ง

ค่ะ เราเต็มไปด้วยรอยยิ้ม คือ

แบบตื้นตันใจว่า เออทุกคนเห็นถึง

เต็มที่มากแค่ไหนค่ะ อันนี้พี่

ว่ากันว่าไหม จริงๆก่อนเข้าไป

แบบ เอ่อแต่ละประเทศอยู่ข้างนอกก็คือทุก

คำถามอะไรเนี่ยมันจะยากไหม

มันไม่ได้น่ากลัวเลย

เขามองตาเราแล้วเขายิ้มให้กับเรากับ
คำตอบ แล้วคำถามทุกคำถามเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
อกจากตัวเราเอง มันเป็นคำถามที่ อืม
เขาถามว่า ถามเกี่ยว

คำตอบให้เขา แล้วทุกครั้งที่เรา เออ

หน้าเขาก็คือมันสื่อให้เห็นเลยว่า
เขากำลังรับฟังเราจริงๆ ค่ะ อืม ไม่ใช่
รื่องที่แบบว่าโอ้โห ใหญ่โต
ระดับโลกอะไรอย่างที่ทุกคนแบบว่าต้องเก่ง

ค่ะ ไม่มีเลย พูดตรงๆ ไม่มีเลยเกี่ยว

กับกับเคสห้องดำอะไรเงี้ย เออ จริง
ถ้ามัน การเตรียม

ถามอะเราก็เป็นเหมือนการเรียน
รู้ทุกๆ topic อยู่แล้ว global issue

แต่ได้ว่าความรู้เหล่านี้เนี่ย
มันก็คือความรู้ที่เรา คือ มี

เราควรเอาความรู้เหล่านี้มาใส่
กับตัวเราอยู่แล้ว แล้วการเก็ง
คำถามในห้องดำถ้ามันเป็นเกี่ยว

เราก็มีคำตอบให้ แต่พอมันเป็นเรื่องเกี่ยว

ว่ามันฝึกยากเนาะ เออ

เราควรรู้ตัวเราอยู่ดี

ตัวตัว you อะ ใน moment ตรงนั้นเรา

เราก็ทำเต็มร้อยเหมือนกันเต็มที่เลย

ห้องดำใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเต็มที่พูดได้เลย

ไม่มีวันไหนที่ไม่เต็มที่
ไม่เกินร้อยค่ะ อืมอะอะสมมติการ

อยากเป็นอะไรเอาจริงๆ ถ้า

ทำก่อนที่จะมาประกวดนะคะ ก่อนที่จะมา

ก็จะสานต่อเอ่อ business ที่

ใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็จะ

เป็นเป็นแบบ ใช่ค่ะจริงๆมีมี

ค่ะ ก็จะทำเหมือนทำทำต่อไปค่ะ

เพราะว่าด้าเป็นคนภูเก็ตก็เลย
มี มีความหลงรัก

ก็เลยไม่ได้ หยิบเอามา ใช้แต่เอาไป ด้วย อ้าวก็เลย แมทไม่ ได้ เออเออเออเออ ค่ะอะจ

มือนกันตอนไปทุกคนอาจจะมองว่าหูยากจังเลย
แต่ถ้าเราอยากทำมันจริง ๆ เราพร้อมที่จะตื่นมาตีสี่ตี
ก็คือมันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝัน มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงคนไหนรู้สึกว่ามีความใฝ่ฝันที่จะประกวด
อย่ามองว่ามันยากค่ะแต่ แค่ให้ลองลงมือทำจริงๆ อืม
จริงๆเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วแต่ทำไมวันนั้นเราเลือกไปต่อยังไม่หยุด
หรือว่าอันนี้คือที่สุดจริงๆขอลองสักครั้งหนึ่ง
เพราะตอนนั้นมันก็อายุก็แบบที่สุดละอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆอย่างแล้ว ทำไมหนูถึง่ แบบว่าตัดสินใจแบบอะ แมตช์สุดท้ายในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช มัน
มันไม่รู้ทำไมนะคะ เพราะว่าด้าก็ห่างจากการไปการประกวดไปนานอยู่เหมือนกันนะ
ประมาณสี่ห้าปี แล้วก็มันเป็นเหมือนปีสุดท้ายของเราด้วยมั้งคะ
ที่จะสามารถประกวดได้ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะประกวดแล้วนะคะ
คิดว่าอะพอแล้วหยุดแล้ว แต่ อันนี้พูดตรงๆไม่รู้เลยทำไม อืม
แต่ว่าในใจอะเราคิดว่า เอ้ย ลองสักตั้งหนึ่ง ตั้ง
เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาให้ สุด มัน
แล้วมันคุ้มมากเลยเนาะแบบที่ที่ทำ ที่ตัดสิน ใจ วันนั้นอืม คุ้มค่ะ คุ้มอะได้
คุ้มค่ะมันทำให้เราเติบโตทำให้เราเรียนรู้
ก็คือเหมือนแบบพลิกชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเลยค่ะ
ได้ค่ะอย่างนี้แบบเราเสียดายไหมที่เราแบบไม่ได้เข้าไปตอบคำถาม อืม

ก็จะบอกว่าไม่เสียใจเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
แต่ว่าเสียดายไหมที่ไม่ได้ไปต่อเสียดายค่ะ
อยากจะแบบตอบแบบ เอาสิฉันแบบเรียนมาขนาดนี้อะ โดนเรื่อง นี้ตลอด เออเออเออ เออ

แล้วถ้าถ้าสมมติเรามี โอกาสได้เข้าไปในรอบห้าคนสุดท้ายอะ ใช่เอา
เราเลือกคำถามไหนสักคำถามหนึ่งแล้วเราอยากจะตอบว่าอะไร
คำถามที่เรา อยากจะ พูดอยากจะ ตอบที่สุด จริงๆด้าด้า มันมีคำถามหนึ่งที่
ที่ถามว่าให้เลือกระหว่างปิดประเทศ
อืมอืม อ่ แล้วก็หยุดเศรษฐกิจแล้วก็เปิดประเทศแต่ เศรษฐ

ใช่ไหม นี่มันคำถามคนมงนะจ๊ะ

เราอยากตอบว่าอะไรคะ พี่หมูบอก ตอบว่าอะไรดี

เพราะว่าคิดเอ่อทำไมถึงคิดว่าถ้าเปิดประเทศแล้ว

ถ้าคนในประเทศคุณไม่สบายและตายกัน
เพราะฉะนั้นปิดประเทศ
เพราะคนในประเทศเนี่ยเป็นคนที่สำคัญสุด

เศรษฐกิจก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้

หยิบมงมาค่ะหยิบมงมา อะพี่ขออีกนิดนึงแล้วแล้ว
ทำไมเราถึงถึงเลือกที่จะแบบ อืม

คิดได้ คิดออกคำถามนี้ อ่าโอ เค อะ แต่มันจะมี
แฮชแท็กหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในแฮชแท็กของหนู
ไม่ว่าจะกรีดราม่าด้าอะไรนะ
ก็ได้ทำได้มั้ง ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจ
ถ้าพูดถึงดราม่าตั้งแต่หนูตั้งแต่ทั้งหมดที่ผ่านมา
ผลกระทบอะไรกับหนูเลย มันไม่ได้มากระทบจิตใจมันไม่ อืม
เป็นโรคคลั่งผอมอะค่ะ อันนั้นอะมันเป็นจุดที่ต่ำ อ๋อ
ที่สุดของชีวิตหนึ่งแล้ว แล้วเป็นมันมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราไปแคร์คำพูดของคนอื่น แล้วมันมี moment ในในตอนที่เอ่อกำลังดีขึ้นจุดเปลี่ยนที่เราอยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ย เรากลับมาคิดว่าเราจะไปแคร์คำพูดของคนอื่นทำไม ในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราทรมานแต่เขาไม่ได้ทรมานเลย เอืม ค่ะ อืม อืม อืม พราะ ฉะนั้นตอนนี้ดราม่าที่โดนออกมาที่มีคนว่า
เลยว่ามันไม่มีผลกระทบกับด้าเลย แต่กลับกันถ้าด้าอยากได้ เอ่ออยากได้ความคิดของใครเนี่ยด้าก็เข้าหาเพื่อนครอบครัวคนที่รู้จักเราจริง ๆ อืม
แล้วไปถามความคิดเห็นของเขา
ด้าจะไม่ไปอ่านคอมเมนต์ไม่เคยอ่านเลยค่ะ พูดตรงๆก็คือไม่อ่านเลยไม่ไม่ได้สนใจเลย

เขาอาจจะแบบอยากจะให้เราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วบางทีแบบเขาอาจจะทำได้ไม่ได้ดั่งใจแฟนนางงามซะทุกอย่างแต่จริงเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่แฟนนางงามมันจะมีหลายกลุ่มแหละเออด้ามองตรงนี้ยังไง
ด้าคิดว่าบางทีแฟนนางงามเขาเขาอยากเชียร์เขาอยากเชียร์ประเทศของของเขาจริง ๆ จนเขาลืมไปเลยว่านางงามแต่ละคนเนี่ยเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีหัวใจที่มีจิตใจที่มีความโศกเศร้าได้ อย่าลืมนะคะว่าคำพูดต่างๆ เนี่ยมันเป็นเหมือนมีดได้พร้อมที่จะกรีดคนคนหนึ่ง และด้ารู้ดีว่ามันมันเจ็บแค่ไหน กับ คำพูดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่จะเขียนอะไรอยากจะให้ทุกคนพิจารณา อืม
คิดว่าถ้าคนอื่นเขียนคำเหล่านี้ให้เราอะ เราจะรู้สึกยังไง ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคให้ลบเถอะค่ะ อย่าลืมนะว่าถึงแม้ว่าเราจะเขียนในในเครื่องโทรศัพท์ หรือในในแล็ปท็อปในคอมพิวเตอร์ แต่คนที่อ่านเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ เขาไม่ใช่เครื่องเครื่องหนึ่ง เอืม จ้ะ อืมอืม พราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเชียร์อยากจะให้กำลังใจ
ขอบคุณคนไทยทุกคนที่คอย
พลังเหล่านี้เนี่ยด้ารับรู้ได้แล้วมาทำให้ด้าตื่นขึ้นมาพร้อมที่
จะสู้เพื่อคนไทย อยากจะบอกทุกคนว่าการไปประกวดครั้งนี้
ด้าภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ใส่สายสะพายไทยแลนด์
และได้เป็นตัวแทนของคนไทยในการประกวด
ยังไงก็หวังว่าด้าจะทำให้ทุกคนภูมิใจนะคะ
อ่าสักนิดนึงเนาะแบบว่าช่วงนี้โควิดมันก็
สถานการณ์มันก็หลายอย่าง ให้กำลัง ใจของคนที่จะต้องต่อสู้ ค่ะ
จะต้องแบบอะไรสักนิดนึงจ้ะอีกนิดนึง
ต่อสู้โควิดนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ล่าขอเป็นกำลังใจเล็ก
กำลังใจหนึ่งให้กับคนไทยทุกคน ด้าเชื่อว่า
ในวันที่เรากำลังประสบปัญหาเนี่ย ถ้าเราคนไทยรวมตัวกัน
เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ค่ะ อืมสู้ๆเนาะ เดี๋ยว ค่ะสู้ๆค่ะ
อีกน่าเหลือกี่วันเนี่ย อีกเหลือเหลือกี่วัน
น่าจะสิบสิบวัน เก้า วัน เก้าวัน สิบ วันเยอะมากค่ะ
เออเออเดี๋ยวออกมาแล้วเจอกันนะคะ ตาม ต่าง ของ นิดเดียว ได้ เลยค่ะ
เจอกันนะลูกนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ